อยู่ที่เรื่องเตือนภัยนะครับคุณผู้ชม
คอนโดก็ไม่ปลอดภัยไปเดินห้างก็ไม่ปลอดภัย
ล่าสุดในตลาดคนพลุกพ่านพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะก็ไม่ปลอดภัย
เพราะว่าหญิงสาวเจอผู้ชายเดินตามถ่ายใต้กระโปรงแบบนี้
คุณผู้ชมสังเกตผู้ชายเสื้อสีฟ้าฟ้ากางเกงสีน้ำตาลให้ดี
เขาพยายามเอาเท้าลากตามใต้กระโปรงพยาบาลที่เดินซื้อของอยู่
แล้วมีคนเดินตามถ่ายอีกทีนึงให้เห็นพฤติกรรมว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่
มันมีกล้องอยู่ที่รองเท้าเขาแล้วเขาเห็นไหมฮะแล้วเนี่ย
แล้วเขาพยายามเอาเท้าเข้าไปอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิง
แต่เขาไม่รู้ตัวนะว่ามีคนเดินตามถ่ายอยู่
นี่เป็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่พยายามไปเดินตามผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสั้น
ที่เมื่อกี้กระโปรงสีขาวคล้ายพยาบาล
ผู้ชายคนนี้พยายามเดินตามไปแล้วเอาเท้ายื่นเข้าไป
เหมือนที่พยายามจะเอากล้องถ่ายภาพเข้าไป
เขาบอกเอากล้องซ่อนเอาไว้ในรองเท้า
อันนี้คลิปแรกไปดูอีกคลิปหนึ่ง
มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเดียวกันเลยเหมือนกันกับผู้ชายคนนี้
นี่นี่มาแล้วคนเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบ

กางเกงเดียวกันรองเท้าเดียวกันแต่เสื้อเขาเปลี่ยนสีฮะ
พฤติกรรมเดียวกันมายืนข้างหลังแล้วนี่ฮะเลือกคนกระโปรงสั้นเป็นพยาบาล
เอารองเท้าแห่เข้าไปไปยืนข้างหลังทำไมเห็นไหมฮะ
แล้วคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ปรเมฆ อธิบดีประจำสำนักงานอายการสูงสุด
ทำแบบนี้เขาบอกว่าคลิปนี้มีคนส่งมาให้เขา
และบอกว่าเหตุการณ์นี้เตือนบุคลากรของโรงพยาบาลด้วย
อันนี้คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
และผู้ประสบเหตุอีกหลายคนเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาตามถ่ายผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสั้นหลายคน
ให้ระวังผู้ชายคนนี้ให้ดีมีคนร้องเรียนมาเยอะแล้วก็พยายามติดตามดูซิว่าผู้ชายคนนี้เขาทำจริงหรือเปล่า
แล้วก็เห็นว่าทำอยู่หลายวันมักจะมาตลาดที่โรงพยาบาลสักแปดโมงเช้าแปดโมงกว่า
เป็นช่วงที่คนเดินเยอะซื้อของก่อนที่เข้าไปทำงานนะฮะทั้งคุณหมอคุณพยาบาลคนไข้เดินซื้อของ
ผู้ชายคนนี้จะเดินตามแล้วถ่ายคลิปอยู่และเห็นอยู่สองวันแล้วเชื่อว่าเป็นพฤติกรรมที่ถ่ายแบบนี้
น่าจะทำมาแล้วหลายครั้งนะฮะแล้วก็เอาจะเอาน่าจะเอาคลิปนี้ไปทำอะไรก็ไม่ทราบ
ทางด้านของอาจารย์ปรเมฆก็เลยเอาคลิปนี้มาเตือนคนในโรงพยาบาลและคนในสังคมว่าต้องระวังนะฮะ
อาจารย์บอกว่าต้องการจะเตือนสุภาพสตรีต้องระวังนะฮะแล้วก็ระวังผู้ชายคนนี้แล้วฝากเตือนผู้ชายในภาพ
หรือคนที่คิดจะทำนะนี่มันเข้าข่ายอาณาจารย์แม้คุณไม่ได้ไปสัมผัสต้องตัวเขา
แต่คุณไปก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะฮะแล้วเนี่ยมีโทษทางกฎหมายนะคุณผู้ชม
ถ้าตามจับได้นี่นะโดนกฎหมายอาญาอ่วมนะฮะ ฝากเตือนผู้หญิงไว้ด้วยละกัน